ไปดูวินาทีหวาดเสียวบ้างค่ะคุณผู้ชมเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นหวิดชีวิตจริงๆคือมีหนุ่มคนนึงเขาขับรถมา
ด้วยความเร็วสูงแต่ไม่ทันได้เห็นมีแบบตำรวจตั้งด่านตรวจอยู่ปรากฏเกือบเบรกไม่ทันค่ะ
คือตั้งหักสุดชีวิตคุณตำรวจก็กระโดดสุดชีวิตเหมือนกัน ค่ะ
แต่โชคดีที่ไม่เกิดเหตุแต่หวัดเสียวจริงค่ะคุณผู้ชม
หวาดเสียวจริงนี่เราทำสโลใช่ไหมคะ ค่ะให้ให้ช้าขึ้นนิดนึง
อันนี้เป็นภาพจากกล้องหน้ารถ
นามสกุลค่ะอายุ ยี่สิบห้า ปี
ช่องทางด่วนค่ะเข้าเมืองด้วยความเร็วประมาณหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง
เมื่อมาถึงช่วงกิโลเมตรที่สามเนี่ยได้พบกับรถบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์
หักหลบไปทางด้านซ้ายก่อนจะพบกับเจ้าหน้าที่ตำรวจรายหนึ่ง
ปฏิบัติหน้าที่อยู่กลางถนนค่ะ
โดยนายธนกรก็พยายามหักหลบอย่างสุดความสามารถนะคะ
เช่นเดียวกันกับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่พยายามกระโดดหลบหนีเช่นเดียวกันที่สุดแล้ว
เพราะดีค่ะไม่มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บนะคะ
นายธนากรเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวค่ะว่าหลังจากที่
ตำรวจที่ยืนอยู่บริเวณด่านตรวจได้เดินเข้ามาถามว่า
จะรีบไปไหนเนี่ยสังเกตตำรวจคนแรกหลบใช่ไหมคะ
คนที่สองเนี่ยเห็นท่าเลยเดินมาแบบเอาแล้ว

ก็มาเร็วไปอะเนาะ นะคะ
แต่ทางหลักเอ๊ะแถวไหนนะคะน้องเฟื่อง

ดิฉันเองถึงว่าทำไมคุ้น
ใช่ค่ะแถวนั้นก็ รถเร็ว รถใหญ่ เยอะด้วย นะคะ รถเร็ว รถเร็ว จริงๆ ใช่
ซึ่งก็พอที่ตำรวจท่านที่สองเนี่ยมาถามว่า

ตำรวจคนแรกที่หลบพ้นเนี่ยนะคะก็เดินเข้ามาหาแล้วก็บอกว่า
ไม่เป็นไรน้องเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นบ่อย

คุณพี่เกิดขึ้นบ่อยคุณพี่ต้องระวังนะคะ

คือเล็กออกมาแล้วทีนึงด้วยนะว่า
และเล็งด้วยนะว่าเขาจะหักทางไหนจะได้กระโดดไปอีกทางหนึ่ง
คือความคล่องตัวต้องสูงมาก มีการตั้งท่า
แน่นอนว่าฝึกฝนมาเป็นอย่างดีนะคะ
ซึ่งทางนี้ค่ะจากการตรวจสอบกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสนบางนาค่ะ
พบว่าด่านตรวจดังกล่าวเป็นด่านในความรับผิดชอบของเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรกลาง
ซึ่งคอยตรวจวัดมลพิษรถใหญ่ที่ใช้เส้นทางนี้นั่นเองค่ะ
รถใหญ่เยอะแล้วก็ รถขับ เร็วด้วยถนนเส้นนี้นะคะ เยอะมาก
ก็อย่าเร็วมากเนี่ยมันจังหวะแบบเสี้ยวเดียว
คือพอดีคุณตำรวจเขาอยู่หน้ารถใหญ่อีกคันที่อยู่เลนขวาสุดด้วย
แต่รถใหญ่ไม่ควรวิ่งขวาสุดนะ ตำรวจก็เลยเรียกไง ใช่อ้าว
โอ้จริงด้วยนะคะระมัดระวังค่ะ